ไปดูเรื่องของหมอลำเดี๋ยวนี้เวลาคนเขาชื่นเขาชอบเขาเป็นแฟนคลับเขาต้องให้ทิปให้เยอะเท่าไหร่เราเคยเห็นแปลกๆก็มีเยอะ
แต่งานนี้ทริปเนี่ยหูใหญ่เชียว
สองพันหาจังไหนเอาพ่อ เจ้าไปลัดขี้อยู่ใส่บ่
ดขอบพระคุณหลายๆเด้อป๋าเด้อนี่ตีเจ้าของงัวเป็นผู้จังสิติ
ทำอยู่เจ้าก็ได้เออเอานั่งดีๆพ่อนั่งดีๆ โอ้โห งัวน้อยมาฟังลำจ้า เออ มาตัวเป็นๆใหญ่ไหมล่ะ
เมื่อกี้บอก มิติใหม่แห่งการให้ทิพย์นะฮะวัวน้อยมาฟังลำ
เอาวัวมาที่หน้าเวทีก็จะให้ติ๊บหมอลำนั่นแหละ
เพราะถูกใจแต่ไปยังไงมาแล้วเออเดี๋ยวขายวัวให้เลยละกัน
เออแล้วขายราคาจากหลักหมื่นลดให้เลยสองพันห้า
นี่นี่ติ๊บหรือขายกันแน่ตกลง คือหมอลำเขาก็เลยแบบแซวไงตลกไง
แต่ที่คนห่วงบอกว่าตอนเวลามาเห็นซิ่งเชียวซิ่งมาเหลือเกินเนี่ย

คนเขาก็เลยบอกว่าออกมาให้คอมเมนต์กันเต็ม
แล้วก็ยังบอกว่าไม่รู้จะห่วงคุณลุงหรือว่าห่วงเจ้าวัวน้อยที่ทำหน้ามึน
ว่าพามาทำไม
นะฮะ สร้าง ตำนานอีก แล้วนะฮะ เออสร้างตำนาน ไปอีก ค่ะ